รถให้พร้อมดูคนขับเองก็ต้องพร้อม
เพราะว่ามีรถตู้ของคณะทัวร์บุญ

ไปสลักชนต้นไม้ที่กำแพงเพชร
คนขับเสียชีวิตนะฮะส่วนคณะบุญนั้น
บาดเจ็บถึงเก้าคนทีเดียวนะครับ

ทะเบียนกรุงเทพมหานครครับ

อยู่กับต้นไม้ริมถนนพระหลโยธิน

ห้าครับนายดะบนโกสัมภ

คนขับรถตู้เนี่ยเสียชีวิตคาพวงมาลัยเลย
ส่วนผู้โดยสารในรถบาดเจ็บเก้าคน

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลโกสัมภีนคร

พาคณะทำบุญมาจากสมุทรปราการ
กำลังมุ่งหน้าไปที่ลำพูน

แล้วไปชนกับเสาไฟส่องสว่างข้างทาง
ก่อนจะถลายต่อไปชนกับต้นไม้ข้างทาง

ก็เพลียจากการขับรถระยะทางไกล

จะพาคณะทัวร์กลับจากเชียงบราย
พอกลับไปปุ๊บรับคณะนี้
สมุทรประการแล้วก็ไปต่อที่ลำพูนเลย